ไฮเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด

ใครจะพูดความจริงทั้งหมด
จะเกิดอะไรขึ้นในผลงาน
ปีหน้าคอยดูรอดู
เชียงรายยูไนเต็ดในรูปแบบใหม่
ถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตร
ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬา

ทุกวันพฤหัสบดี สองทุ่ม

คุณฮายปวิศรัตติยภัยรัฐ

แต่จริงเธอทำงานเคียงคู่กับพี่ชาย
อย่างคุณฮั่นมิติปิยภัยรัฐ

ได้กลับมาช่วยสโมสรอย่างเต็มตัว

สิ่งที่พูดคุยกันก็คงจะหนีไม่พ้น

ต้องเข้ามาบริหารจัดการทีมฟุตบอลอาชีพ
ซึ่งนับตั้งแต่สร้างเซอร์ไพรส์
คว้าแชมป์ไทยลีกในปี สองพัน
ก็ถูกวิกฤตโควิด สิบเก้า เล่นงาน
จนทำให้สโมสรนั้นต้องขาดสภาพคล่อง

เชียงรายยังรักษามาตรฐาน

แล้วก็ยังก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์บอลถ้วยได้

ยังสามารถนำทีมอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไร

เชียงรายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ

ไปติดตามและพูดคุยกับเธอได้เลยครับ

แล้วก็ผลผลิตของเราก็มีรูปธรรม
อย่างเช่นเอกนิษฐ์ปัญญาแน่นอนค่ะ

ก็คือเป็นตัวหลักของสโมสรเราเหมือนกัน อ่าค่ะ
ทีนี้แต่ว่าด้วยความที่
เราค่อนข้างมีปัญหาภายในด้วย

มันเกิดตั้งแต่ก่อนที่ไฮจะเข้ามาทำ

เกือบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หลายๆคนก็เริ่มที่จะ

รื้อใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้ค่ะอืม
แล้วเรากำลังจะทำ
โรงเรียนที่เป็นของตัวเองด้วย
ก็คือยังไงครับอารมณ์ถ้าเป็นโมเดลก็คือ

มีทั้งการไป co กับโรงเรียนด้วย
ที่ทำโรงเรียนขึ้นมาแล้ว
เปิดโรงเรียนใหม่แล้วก็ให้ทุนกับ

อันนี้คือปัญหาที่ผ่านมาที่คุณฮายจะบอกก็คือ

เราต้องไปโคกับโรงเรียนรัฐด้วย
เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีทุนเรียน
ทีนี้มันก็เลยมีข้อจำกัดของเรื่องจำนวนที่จะรับได้
การเมืองเปลี่ยนอะมี ปัญหาแ น่นอน อืมอ่า

พอตอนนี้เราเริ่มแล้วแบบมีโรงเรียนเอกชน
และตัวไฮเองกับสโมสรเองอะ
ก็จะทำโรงเรียนเอกชนของตัวเอง

ไฮคิดว่าเราสามารถตัดคำว่าเป็นของครอบครัวออกไปได้เลย
เพราะว่าเรา จดทะเบียนบริษัทขึ้นมาตั้งแต่แรก อืม

แล้วเราอาจจะเปิดบริษัทขึ้นมาอีกอันหนึ่ง

ซึ่งเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากจากสิ่งที่เราทำอ่า

เขาเรียกว่าปิดช่องโหวที่มันเป็นปัญหามานาน

เอาจริงๆ ถ้าเริ่มพื้นฐานตั้งแต่แรกเลย
ที่ไฮเข้ามา มันมีปัญหาเริ่มแรกอยู่แล้ว

ทำให้งบประมาณเราลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ใช่
ด้วยความที่ทีมเป็นแชมป์มา สามแชมป์ก่อนหน้านั้น
เราก็คือแทบไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ไฮเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด

สุดท้ายถึงแม้เราตกรอบบอลถ้วย สองถ้วย

มันเป็น ผลผลิตในอดีต
หรือเป็นสารตั้งต้นในอดีต

แต่ปรากฏว่าพอโควิดมา สอง ปีครึ่ง

สมมุติหลายร้อยล้านมาเป็นร้อยห้าสิบสมมติ
แล้วก็เหลือร้อยเดียว

บางทีมันเราเราจะไปโลกสวยไม่ได้นะแบบ

แต่ว่าเราก็จะบริหารให้มันแบบออกมาให้ดีที่สุด

สมมติว่าเราจองตั๋วเครื่องบินไปแล้ว
ต่อให้มันไม่ได้เป็นเงินที่เราออกไป

แปลว่าเราก็ต้องออกเงินค่าเดินทางเอง

อย่างล่าสุดที่เราเปิดตัวชุดแข่ง

หรือแบบเราทำอะไรที่ไม่เคยทำ
คือทีมไฮอะค่อนข้างเงียบและเรียบร้อย

ทุกคนจะพูดน้อยมากอยู่ในแคมป์อะ

ทีนี้ไฮต้องดึงทุกอย่าง
มันวิกฤตแล้วนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย

คือไฮใช้ความตรงๆแล้วก็จริงใจ

อะไรที่ไฮจะพูดความจริงทั้งหมด
เพราะว่าพูดครั้งที่สองเราก็จะต้องพูดเหมือนเดิม

ให้บอกเต้บอมเฟยเทค
เราต้องปรับตัวและเราต้องอยู่ให้ได้

อันนี้คือไฮพูดคุยกับทุกคนตลอด

เพราะว่าพูดตรงๆแล้วก็พูดความรู้สึกด้วย
แล้วก็บอกว่ามีอะไรเราคุยกันต่อหน้า

ต่อให้เราไม่มีเงินนะหรือเงินน้อยนะ
สำคัญที่สุดคือทุกคนต้องได้เงินก่อน
นักฟุตบอลสตาฟและพนักงานทุกคน

ภาพรวมผ่านมาสามปีแล้วถูกไหม

นี่จุดแข็งของเชียงรายคือปรับตัวเก่งมาก

เราต้องบอกแฟนคลับเลยว่าเราจะ

และถามว่ามีโอกาสที่จะ

ถามตรงก็ตอบตรงก็มีโอกาส
แต่เราไม่ได้มองว่ามันจะเป็นเรื่องเสียหาย

ผลงานมันสำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว
แต่อนาคตของทุกคนในสโมสรอะ
คือเรื่องที่เราให้ความสำคัญที่สุด

เรามีความสุขกับการที่ได้เห็นคุณเติบโต

แต่ มันคือพื้นฐานของเชียงราย อืมครับ

แล้วเราแบบจริงใจกับทุกคนเสมอเลยอะ

ความเป็นไปได้ที่จะไปเลยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมตอน เนี้ย ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ ในในก่อนเปิด ฤดูกาล

อันดับแรกเลยโควิดทำให้มูลค่านักเตะทุกคน
ดังนั้นไฮก็เลยมองว่าก็เป็นเรื่องธรรมดา
ที่เมื่อก่อนอาจจะ ห้าสิบ หกสิบ ตอนนี้อาจจะเหลือ สามสิบ
ก็เป็นไปได้มันเป็นเรื่องที่ ยอมรับได้อืม
แล้ว ตอนเนี้ย ถามว่าแกนหลักสมมติอะพูดเลยเต้พิธีวัฒน์
ใช่เพราะถูกเล็งอยู่แล้ว ว่ามีโอกาสไปไหมเล็งหลายทีมมาก ค่ะ ก็
ถ้าในไทยพายมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าพิธีวัฒน์จะไม่ไปแน่นอน
ในฤดูกาลหน้า ที่เราสามารถพูดได้ในอนาคตอันใกล้อย่าง
ให้บอกเลยว่าพื้นฐานของเชียงรายให้บอกแล้วว่า
ให้อยากเห็นนักเตะเติบโตแล้วก็ อวยพร
แล้วก็ถ้าเกิดเขาไปได้ดีเขาก็จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยด้วย
คือในลีกเราก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ
เราก็ไม่ชนะติดต่อกันมายาวนานมาก
บางทีคือเราก็เสียแต้มไปง่าย

ปัญหาหลักเลยไฮคิดว่าการบาดเจ็บของผู้เล่น
นัก physio เราคือหมดสัญญาพอดีชาวบราซิล
ก็เลยกลับบ้านไปทีนี้เราก็ต้องหา
นักกายภาพคนใหม่แบบเร่งด่วนมากๆ
สนามกลางด้วย มันจะแข่ง
มันจะทีกว่าเดิม สองวันแล้วแข่งอีก
มันจะต้อง โอ้โห ต้องเป๊ะมาก

ล้ามากตรวจค่าเลือดอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่า เหนื่อยอะ
ก็คือไม่ใช่แค่นัก physio ก็คือผู้จัดการทีม
เราก็ออกพอดี
ก็คือนักวิเคราะห์ก็ป่วย ก็คือออกเหมือนกัน
แต่เราคือไม่อยากใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้าง
มันเหนื่อยมากเหมือนกับเราไปแล้วเราไม่ได้หาคนใหม่
ไว้รอเราก็เคว้งเหมือนกันอะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่ได้จัดที่เชียงรายนะ

แต่ทำยังไงให้เราแบบยังอยู่ได้

ไปแค่ยี่สิบห้าคน
เราก็ต้องดึงเชียงรายซิตี้มาด้วย

ความภูมิใจอีกอันหนึ่งของเราเหมือนกันว่า

ต่อให้เราตายอะ

วางโครงสร้างพื้นฐานของสโมสร

มันต้องยืนด้วยขาของตัวเองได้

ช่วงโควิดที่หยุดนานๆมาก

เราเป็นชนชั้นกลางในสังคม

คือมันก็จัดระดับได้จากงบประมาณถูกไหมคะ

แล้วเราก็ไปยืนเกาะข้างรถบัสเขา
แล้วก็แบบเฮ้ยเห็นโลโก้เขา

แต่เข้ามาทำฟุตบอลได้แป๊บเดียว

ปีหน้าเชียงรายจะเป็นรูปแบบใหม่
ต้องบอกเลยว่าสองปีโควิดอะสองปีกว่า
ทำให้บอกว่าแป๊บนึงนะแป๊บ

ใช้ช่วงเวลา หายใจหมดแล้ว ค่ะ

แล้วพอลีกกลับมาแข่งได้เหมือนเดิม

เงินสปอนเซอร์หรือเงินสมาคม

มันจะคล่องแล้ว แล้วก็เราวางรากฐาน

ให้กับพี่ฮั่นพี่ปั่นและทีมงาน
คิดเยอะมาก ว่าเราจะทำอะไรต่อไปในอนาคต
แน่นอนว่าเยาวชนหรือโรงเรียนที่เราพูดไปแล้ว
เราทำแน่นอนในปีหน้า

ตลกมากแต่เมื่อสิบปีที่แล้วเราก็พูดว่า
เราอยากขึ้นไทยลีก อยากเป็นแชมป์ไทยลีก

แต่ตอนนี้มันก็มีเริ่มโคต้ามาก็น่าจะทราบแล้วนะคะ

ก็ต้องเพิ่มค่ะ ถ้าเราอยากอยู่ในการแข่งขันที่เข้มข้นอะ

เราต้องคิดบางคนอะอาจจะมองว่าการที่มีโควต้าเพิ่มอย่างเงี้ย
จะทำให้แก็ประหว่างทีมที่มีเงินกับทีมที่ น้อย นั่นแหละ

ว่าแบบมองได้ว่าจริง มันอยู่ที่มุมมอง

เราสามารถจ้างแพงเท่าไหร่ก็ได้ ถูกต้อง
อันนี้มองให้มองในมุมดีความเข้มข้นของไทยลีก
ก็จะเพิ่มขึ้น สู้กันเต็มที่

ต่อให้จะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ไม่โอเคกับกฎ
แต่ทุกครั้งที่มีกฎเราทำทุกครั้ง

เราต่อสู้ทุกเวทุกวิถีทางที่มีก่อน
ถ้ามันไม่สำเร็จไปปีหน้า

ไฮตื่นนอนมา อยู่ที่สโมสร
กินข้าวที่สโมสรสามมื้อ
แล้วก็เข้าห้องนอนตื่นมาวนอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน
ได้อยู่สนามซ้อมกับนักบอล

ให้อยู่กับทีมและสตาฟตลอดเวลา
และไทยอยู่กับทีมในทุกๆนัด
ไม่เคยพลาดเลยตลอด สาม ปีกว่า

เธอเสมอเธอชนะ เธอจะเห็น
เราอยู่เสมอหลังแข่ง